แยมมาธิราค่ะล่าสุดเราไปเช็คมาเขาหมดสัญญากับวิกพระรามสี่แล้วแล้วเอาไงล่ะ ต่อไหม หรือยังไงน้องบอกว่าตอน อ๋อ อุ๊ยสวยจังเลย
เจ้าตัวก็ให้เหตุผลว่าโตขึ้นมากแล้วก็เลยอยากลองหาประสบการณ์ใหม่ค่ะ
บทบาทที่ได้รับแยมบอกว่าโอ้ท้าทายเหมือนเกินท้าทายเหลือเกินนะฮะ
ส่วนที่หลายคนชมว่าแยมเนี่ยสวยขึ้นเป็นเพราะว่าดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นว่าอย่างนี้เหอะนะ
ชนิดที่เรียกได้ว่าออกงานแต่ละครั้งเสื้อผ้าหน้าผมของสาวแยมไม่พร่องสักงาน
ไปฟังเสียงของคนสวยหน้าเป๊ะกันหน่อยจ้า
ถึงจุดหนึ่งที่คิดว่าเอออยากจะมาหาประสบการณ์อะไรใหม่มากขึ้น
น่าจะเป็นเวลาที่ดีที่ได้ลองออกมาตอนนี้ค่ะ
ดูแลตัวเองบ้างออกกำลังกายค่อนข้างช่วงนี้ค่อนข้างออกกำลังกายเยอะค่ะ
เป็นคนที่ค่อนข้างตัวข้างบนเล็กค่ะแบบเป็นคนตรงเนี้ยเล็กแต่ถ้าโชว์ขานี่คือก็แบบกับสุดระทึ่มอยู่นะ สวยจริง จริง สวยขึ้นทุกวันเลย อะ สวย มาก อะรอ ติดตามผลงานแบบรูปแบบใหม่ๆของคุณแยมบ้างดีกว่านะ
แต่ถ้าให้โชว์ขาดีกว่าก็แบบกับสุรภึมอยู่นะ
คนที่ชอบเอาไปเขียนว่าคบกันมาห้าปีบวกลบให้เกินจริง
แยมดูใจกับพี่โบ๊ทมาสามปีค่ะแต่ว่าห้าปีเดี๋ยวก็ถึงอยู่ดีนะคะ

หวานเจี๊ยบขนาดนี้จนคนถามเนี่ยพี่แจ๊กกะรีนของเราเนี่ยเก็บอาการไม่อยู่ร้อง

ก็คบกันมาสามปีอะไรอย่างนี้ค่ะ

คบคนนอกวงการแต่ว่าอบอุ่นหัวใจดีนะคะ
แต่ใดคือเราสะดุดตากับรูปร่างของน้องแยมมากเลย

หลายคนบอกว่าสีขาวเนี่ยถ้าแบบว่ามีพุงเนี่ย

แล้วรัดขนาดนี้ไม่มีส่วนเกินได้อย่างไร

ว้ายเขาคงไม่กินดึกแหละ

เราดูมีปัญหาชีวิตกันเนอะ โอ้นะคะ จริงๆเราอิจฉา